เอาล่ะคุณผู้ชมฮะสัญญาณจากที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมาแล้วนะ
ที่คุณตายสิริวัณรักษัตริย์เนี่ยประจำอยู่
แล้วก็ไปดูคารวาลหาเสียงของพักเพื่อไทย
เชิญคุณสิริวัลเลยครับ เชิญครับ ค่ะกลับมาดูบรรยากาศสดๆที่บริเวณ
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะภารกิจสำคัญของพรรคเพื่อไทย
ก็คือจะมีการร่วมปล่อยคารวานรถหาเสียงทั้งสามสิบสามเขตของผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครค่ะ
โดยสองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินแล้วก็นางสาวแพทองธารนะคะ
จะขึ้นนั่งบนรถจิ๊บสีแดงทะเบียนถอถุงสอสลาหนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะ
นำหัวขบวนนำรถคาราวานหาเสียงของผู้สมัครกรุงเทพมหานครทั้ง สามสิบสาม เขตนะคะ
มุ่งหน้าไปที่บริเวณสยามสแควร์ค่ะและจะมีรถคาราวานของผู้สมัครฝั่งธนบุรีสิบคันนะคะ
จะแยกสาย ไปหาเสียงแถวฝั่งธนบุรีค่ะ และก็สองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแกนนำนะคะ
จะมีการพบปะกับประชาชนที่บริเวณสยามสแควร์จะมีการเดินหาเสียงบริเวณตั้งแต่ บี ที เอส
ไปถึงบริเวณหน้าห้างสยามภารกรค่ะวันตอนนี้นะคะบรรยากาศ
เต็มไปด้วยสีแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพักเพื่อไทยนะคะ
ส่วนแกนนำนะคะตอนนี้ของพักเพื่อไทยเนี่ยทยอยที่จะเดินทางมาแล้วนะคะ
มีการเตรียมความพร้อมอย่างมากมายค่ะนี่ค่ะ
ที่การพรรคเพื่อไทยนะคะ เดินทางมาถึงแล้วพี่ประเสริฐคะวันนี้บอกเล่ากำหนดการนิดนึง
วันนี้โค้งสุดท้ายแล้วพรรคเพื่อไทยเรา วางหมุดหมายไว้ยังไงบ้างคะ
คือวันนี้เนี่ยเราได้มารวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ทางการเมือง
และรถขบวนประชาสัมพันธ์แห่รอบกอทม.
ซึ่งเราจะแบ่งเป็น ห้า จุดทั่วกรุงเทพ
ไปที่อาคารรัฐสภาและจุดสำคัญในกรุงเทพ

เพื่อเป็นการ โชว์ศักยภาพของพรรคเพื่อไทย
ให้เห็นว่าเรามีความพร้อมทุกเรื่องนะครับวันนี้

แล้วก็เราได้ขึ้นป้ายนะครับ
ถ้ามองไปยังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตอนนี้จะเห็นว่า
มีป้ายเลือกเพื่อไทย
ยี่สิบเก้า ครับ เมื่อวานนี้สองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ก็มีการเน้นย้ำบนเวทีปราศัย
แล้วก็เป็นเมืองที่สามารถพัฒนาได้อีกเยอะนะครับ

นะครับเพราะนั้นสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศได้
ก็คือเพื่อไทยแลนด์สไลด์เท่านั้นครับ ตอนนี้ก็รอสองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาแล้วก็คุณแพทองธารนะคะเพื่อที่จะมาเป็นแม่ทัพนำทัพในการเดินสายหาเสียงเลือกตั้งในวันนี้ค่ะเดี๋ยวหลังเวลา เก้านาฬิกานะคะพรรคเพื่อไทยก็จะ kick off ปล่อยขบวนรถหาเสียงทั้ง สามสิบสาม เขตค่ะซึ่งวันนี้นะคะไทยรัฐทีวีของเราก็จะเกาะติดบรรยากาศตลอดทั้งวันค่ะศิริวรรณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ